คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่จังหวัดชุมพรนะครับ
เรานำเสนอข่าวไปเมื่อวานว่ามีพ่อคนหนึ่งเป็นชายอายุเจ็ดสิบสองปี
ถูกฆาตกรรมอย่างปริศนาเสียชีวิตที่หน้าบ้านของตนเอง
แล้วลูกชายก็บอกว่าเนี่ยนะตอนแรกขับรถผ่านพ่อนั่งฟังเพลงอยู่เลย
แล้วก็ไม่รู้ใครเป็นคนทำพ่อไม่มีศัตรูที่ไหน
แต่ลูกชายบอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการตาย
ตำรวจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกชายถึงไม่เสียใจกับเหตุการณ์ที่พ่อถูกฆ่าตาย
ทำไมลูกชายถึงดูแบบไม่ติดใจอะไรเลย
คิดจะอยากหาหน่อยเหรอว่าใครทำพ่อเรา
แล้วให้การวกไปวนมาสุดท้ายเค้นสอบไปสอบมา
รับสารภาพฆ่าพ่อตัวเอง ลูกตัวเองเนี่ยนะทำเอง
เหตุผลเพราะไปขอตังค์พ่อแล้วพ่อด่า ไม่ทำมาหากินแค่นั้นเลยครับ ค่ะ

ตำรวจคุมตัวนายธรรมนูลชุมชนะอายุสี่สิบสองปี
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุฆ่าพ่อของตนเองคือนายจรรย์ชุมชนะอายุเจ็ดสิบสองปี
จนเสียชีวิตในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์

จุดที่นายธรรมนุนนั้นเดินไปหยิบปืนออกมาจากตู้เก็บปืนของพ่อ
จากนั้นก็เอาด้ามปืนนั้นไปทุบหัวพ่อจนตายแล้วก็ยิงซ้ำนะฮะ
และจุดสุดท้ายคือจุดที่นายธรรมนุนนั้นขับรถซาเล้งหนีออกไป
ตลอดช่วงการทำแผนนะฮะก็มีทีมข่าวเอ่ยชาวบ้านเอ่ยพยายามจะเข้าไปถามว่า
เหตุจูงใจในการก่อเหตุฆ่าพ่อมันคืออะไร

นายธรรมนูลสายหัวบอกว่าไม่ได้เตรียมมา

หลังจากชี้จุดเสร็จปุ๊บตำรวจก็นำตัวไป
นะนำตัวไปที่สพเมืองชุมพรซึ่งเจ้าตัวเองก็ไม่ยอมให้ข้อมูลใดทั้งสิ้นนะฮะ
ย้อนนิดหนึ่งคุณผู้ชมเย็นยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะฮะ

นายธรรมนูลลูกชายเนี่ยขี่รถซาเล้งมาขอเงินพ่อพันหนึ่ง
แต่ถูกพ่อเนี่ยบอกว่าเงินที่ได้มาจากการขายหมากเอาไปไหนหมด
หรือพ่อแกเอาไปกินเหล้าหมดพอหมดก็มาขอพ่อ
มีการโต้เถียงกันธรรมนูลไม่พอใจพ่อด่าไปขอเงินพ่อไม่ให้
เดินเข้าไปในบ้านมันมีตู้ไม้เก็บปืนไปเอาปืนลูกซองยาวติดลำกล้องจุดสองสองของพ่อเนี่ยออกมา
เอาด้ามปืนทุบที่หัวพ่อหนึ่งครั้งจนพ่อนั้นสลบไป
แล้วก็เอาปืนกระบอกนั้นจ่อยิงหัวอีกสามนัดจนพ่อเสียชีวิต
แล้วก็เอาปืนไปเก็บที่ตู้แล้วก็ขี่รถซาเล้งออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จิตใจนะ ทุบเข้าไปทีนึงก็ว่าแย่แล้วแล้วนี่ยังยิงซ้ำอีก นี่นะฆ่าพ่อตัวเองนะ
ยิงซ้ำอีกสามนัดกระสุนเข้าท้ายทอยเข้าคือเบ้าตาขวาหนึ่งนัดนะคุณผู้ชม
แก้มซ้ายหน้าอกรวมสามนัดด้วยกันนะครับซึ่งหลังเกิดเหตุลูกชายคนนี้ธรรมนุนอ้างว่า
ตัวเองเนี่ยไปรับลูกกลับจากโรงเรียนแล้วตอนรับลูกเนี่ยก็ผ่านหน้าบ้านพ่อ
ตอนนั้นให้การตำรวจนะพ่อยังคงนั่งฟังเพลงอยู่หน้าบ้านนะพอผ่านไปเกือบประมาณชั่วโมงนึง
มีเพื่อนบ้านวิ่งบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรพ่อนอนฟุบอยู่หน้าบ้าน
ตัวเองก็วิ่งไปดูพบว่าพ่อเสียชีวิตแล้วนะฮะที่ผ่านมาตอนนั้นให้การตำรวจว่าพ่อเนี่ย
ไม่มีเรื่องกับใครแล้วก็ไม่ติดใจว่าใครเป็นคนทำ
เนี่ยประโยคนี้ตำรวจแบบทำไมพ่อตาถึงไม่ติดใจว่าใครเป็นคนทำ

ถูกต้องทำไมคุณไม่ติดใจไม่พยายามหาว่าใครเป็นคนทำ
เพราะว่าตำรวจก็บอกแล้วว่ามีเลือดออกที่ไทยทอยแต่ว่ามีร่องรอยการถูกยิงด้วย
ถูกต้องนั่นต้องมีคนทำใช่ไหม

จากคำให้การนี้ดูไม่มีท่าทีว่าจะเสียใจเลย

เขาก็ให้การวกไปวนมาสุดท้ายคุณผู้ชมจนมุมนะฮะ

เพราะแค้นที่ถูกพ่อด่าเป็นประจำ
สะสมเรื่อยมาจนวันเกิดเหตุ
ขอเงินพ่อพ่อต่อว่าเรื่องการใช้เงินอีก

แต่ที่ผ่านมาเขาไม่เคยลงไม้ลงมือกันเลยนะ
ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องที่ลูกชายไปขอเงิน
ขอเงินเสร็จปุ๊บเอาไปซื้อเหล้ามาดื่ม
ทุกครั้งที่ไปขอพ่อก็จะมีการต่อว่าว่าทำไมไม่ทำมาหากิน
ก็ด้วยความเป็นพ่อนะก็ต้องตอบว่าสั่งสอนไปใช่ไหม
แต่สุดท้ายก็ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ย
ลูกจะมาฆ่าพ่อตัวเอง
ใครจะไปคิดนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สะเทือนขวัญไปฟังเสียงคุณแม่
นะครับ
อืมอาจจะเก็บมานานเพราะว่าเถียงกันบ่อย ป้าว่าป้าโทรตามที่ นู้เรียที่หลวงพักว่าเลยรู้ไปท

บ้านบ้านลูกบ้านลูกมันนั่น ก็เลยไม่ได้รู้

ก็ให้ลูกชายสารภาพไป

ทำไปแล้วก็

แต่ว่าข้อกรุณาอยากจะทุบตีมันนะ

เอออย่าตุบอย่าตี ถึงกัน

ขอว่าตอนทำแผนอย่าไปทุบตีมันนะ ถึงแม้จะเจ็บปวดที่สุดนะคะ
แต่ก็ไม่อยากให้ทุบตีลูกแต่ฉันจะไม่ประกันตัวมันนะครับ
สุดท้ายโดนข้อหาไปครับฆ่าบุพการีเพียงข้อหาเดียวเท่านั้นนะครับ
ก็จะมีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชุมพรข้อหานี้ข้อหาเดียวก็หนักหนา สาหัส มากทีเดียวนะครับ หนัก ค่ะ